แม่ทนายทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่ากลัวหมดเลย
บอกอู้ชนะคดีมาหลายเรื่องแล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มทนายอาสา นะครับ ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งทุกวันนี้แม้กระทั่งทนายเราคุณจะต้องเช็คดีนะฮะ

เพราะ มีการ ฟ้องร้องกันเยอะไง เอ เอขึ้นศาล สมัยก่อนใช่ ค่ะ
ก่อนประเทศเรานี่ทนายยังไม่ค่อยนะ

ซึ่งชายรายหนึ่งเนี่ยแอบอ้างเป็นทนายความ
แม่ขึ้นว่าความในศาลเนี่ยหลายคดี
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะอายการ

นอกจากนี้ยังมีบันทึกการตรวจสอบประวัติทนายความระบุว่า
ชายดังกล่าวเนี่ยไม่มีชื่อในทะเบียนทนายความนั้นเลย

ปรากฏทนายความนายประพฤติวงเกื้อเนี่ย
ทนายความเปิดเผยว่ามีผู้เสียหายมาร้องเรียนถึงความผิดปกติ

ในตอนแรกเนี่ยไปตรวจสอบในเฟซบุ๊ก
เอ๊ะก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
มีการโพสต์รูปไปสารด้วยนะ
แม่มีการใส่ชุดธนงทนายด้วยนะ
จึงขอหมายเลขคดีเพื่อตรวจสอบขั้นตอน

แล้วก็อ้างว่าแหมช่วงนี้สถานการณ์โควิดใครก็ไปขึ้นศาลกัน

พบว่าเลขคดีเนี่ยเป็นเลขคดีของคนอื่นเขาเออ

พอสอบถามไปนายพรเทพก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยอะนะฮะ

ฉะนั้นนายพรเทพต้องเรียนเก่งมากเลย

แล้วก็ไปสอบตัวทนายเนี่ยได้ตอนอายุยี่สิบเอ็ด

โอนเงินไปทุกวันนี้นะสี่หมื่นสอง แล้วก็มี ค่ะ
ผู้เสียหายคนอื่นที่อยู่ภาคใต้เนี่ยอีกหนึ่งแสนบาทคือเอาง่ายเดี๋ยวฉันไป

ต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะว่าความไง นะฮะต้องให้เงินก่อน

ปรากฏว่าที่วันนี้มันพีคยิ่งกว่าพีค
ไปเช็คประวัติของนายพรเทพ ค่ะ
หมายถึงว่ามีการแท็กไปหาทนายจริง

บอกว่านายพรเทพเนี่ยเคยฝึกที่สำนักงานทนายความเมื่อสิบปีก่อน
เลยมีความรู้พื้นฐานอะ

ได้เห็นกระบวนการทำงานอะไรอย่างนี้

มักจะอ้างว่า รับงานมา

เขาว่าอย่างนั้นเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีกี่คดีเป็นคดีความยังไงบ้างที่ผ่านมาตนไม่เคยพบว่าเป็นทนายความขึ้นส่งขึ้นศาลมาก่อนนะคนนี้ จึงได้ส่งตัวแทนไปแจ้งความดำเนินคดีในส่วนของ
พบว่ามีความผิดจะไต่สวนละเมิดอำนาจศาลนะแล้วก็กฎหมายพิจารณาความแพ่งต่อไป
แต่ล่าสุดนี่รู้สึกจะเป็นพ่อค้าไก่หมุน
เป็นพ่อค้าไก่หมุนคิดถึงไก่หมุนออกไหม นึกออกแม่
พอไปได้ตังค์เขามาแบบไปว่าจ้างมีการว่าจ้างมีการจ่ายตังค์ไว้ไปว่าความให้
แล้วก็อ้างว่าไม่ไปทำไมไม่ไปว่าความตัวเองล่ะ
แบบมีธุระอื่นเลยจ้างคนอื่นไปแทนอย่างนี้เหรอแม่?

เขาก็แจ้งความไงจ๊ะว่าเป็นทนายปลอมโดนโกงไง เนี่ย เนี่ย จะแต่ว่าต่อต่อไปจะจ้างทนายจะ นี่ไงดูความผิดสิเยอะ แยะเลยเห็นไหม
แล้วมีการลงเรื่องเกี่ยวกับประมวลกฎหมายให้ความรู้ว่าอะไรอย่างนี้ไหม
แต่อีกหนึ่งอย่างที่สังเกตอย่างที่พี่มดดำบอกนะ
คือใบตั๋วทนายต้องดูว่าเขาได้ตอนไหนแล้วเขาดูอายุเท่าไหร่ด้วย อันนี้เราจับโป๊ะ ได้ เอออันนี้นะ เพราะส่วน มาก เวลาเราไปทนายแล้วเราควรจะต้องแบบ มันจะมีแปะน้องใบประกาศวิชาชีพอะไรไว้ตรง ในโต๊ะ ทำงานนะ แม่เนาะ เราก็ต้องดูว่าเขา เกิด ยัง ไงพศอะไรดูอายุ
กับตอนจบด้วยมัน ได้ตรง กันไหม ไม่ ตอนดิวตอนดิวอะสมมติเราเป็นลูกความอะทนายเขาก็จะให้ดูอยู่แล้วนะ
เขาจะต้องบอกคือเขาก็ต้องบอกตัวเองอยู่แล้วว่า
ตำแหน่งอย่างนี้อย่างนี้เขาเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นการแบบเหมือนประกาศให้รู้บอกบอกลูกความอะเนาะ
เหมือนในหนังไทยไงผมร้อยตำรวจโท

บางทีก็ไม่ได้ดูพศเกิดไงแม่
ใครจะมานั่งดูว่าพศเกิดเขาเกิดพศไหนอะไรยังไงล่ะ

ลองดูทนายจริงเขามีความเห็นยังไง เขามีความเห็นยังไง
กันบ้างนะฮะ
ในแบบเราจะไปดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่มี
จะไปตรวจสอบได้อย่างเดียวก็คือเราต้องไปสภาทนายความ
แล้วก็เช็คดูว่าเนี่ยบัตรเลขที่นี้ชื่อนี้เนี่ย เป็นมีตัวตนจริงไหม
ซึ่งบางคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับ
มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
แล้วเราก็ไม่มีเหตุอะไรที่ต้องสงสัยว่าเขาจะมาหลอก
แล้วใครจะไปคิดว่าคนนี้จะมาหลอกอะจริงไหมครับ
มันเป็นไปได้ยากมากนะครับทีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย
สภาทนายความก็ต้องมีวิธีการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับ
อาจจะโดยการให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถตรวจสอบสถานะของทนายความได้นะครับ
โดยอาจจะมีเข้าไปในเว็บไซต์แล้วมีการป้อนข้อมูลที่อยู่ของผู้ที่อยากจะขอข้อมูลนะครับ
เหตุจำเป็นอะไร แล้วทางทนายความเนี่ยก็ต้องสามารถให้เขาเนี่ยตรวจสอบได้
เป็นเรื่องปกติครับไอ้ที่ที่มาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ขึ้นศาลไม่เป็นทนายความนี่แหละครับทำตั๋วปงตั๋วปลอมนี่มันมีครับไม่ใช่ไม่มีมี
นี่คือทนายตัวจริงเขาออกมาอธิบายแล้วจะต้องดูยังไงสังเกตยังไง
หรือเราก็ต้องอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆนะคะ
อย่างแม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลอย่างนี้แม่ใช้ทนายไง

แต่ทนายที่ใช้อยู่ทนายจริงใช่ไหมคะ

ส่วนใหญ่ก็จะมีประจำกันอยู่เนอะ ใช่
หรือถ้าเกิดใครไม่มีก็ปรึกษาคุณแม่ได้นะ
ไม่ต้องปรึกษาค่ะ ค่ะพ่อเขา เอาทำไมอะ
เขาไม่ได้จะว่างทำค่ะ หมายถึงดาราโทรมาปรึกษาได้ไหม

ไม่ต้องหรอ แต่ทนายตั้มมาดีแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เขามีทนายดาราเยอะ ดาราเขาก็เป็นไหมเดี๋ยวนี้เขา เนาะ ใช่ ไม่แต่เวลาเรา ก็เวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราเป็นลูกสาว
แม่ไง ไม่ต้องค่ะหนูค่ะที่แกรมมี่เขามีให้หนูค่ะหนูไปปรึกษา กันเองนะคะไม่ต้องค่ะ ไม่ เอาหรอกแม่ เราก็ต้องบอกคุณแม่ค่ะช่วยหนูหน่อยค่ะไงแอปเสียงหาแม่ก่อนแล้วแม่ก็จะช่วยเราละ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่
เพิ่มเวลา

ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา